หลังจากคืนลอยกระทงค่ะที่นางรองบุรีรัมย์มีวัยรุ่นสองกลุ่มโอ้โหยกพวกตะลุมบอลกันเลย
และจุดที่เขาตะลุมบอลคือทางเข้าโรงพักค่ะเนี่ยค่ะนี่คือทางเข้าโรงพักนะคะ
และมีผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยสามรายค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดของวันที่ยี่สิบ
พฤศจิกายนก็คือเป็นคืนต่อเนื่องนะคะจากคืนวันลอยกระทง
กลุ่มวัยรุ่นที่เขาไปเที่ยวงานลอยกระทงกันมายกพวกตีกันค่ะมีอาวุธด้วย
ที่บริเวณถนนปากทางเข้าสพนางรองในเขตเทศบาลเมืองนางรองค่ะ
มีวัยรุ่นถูกแทงและถูกทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสามรายสามรายประกอบไปด้วยนายสุพัฒน์
อายุยี่สิบปีถูกแทงที่หน้าอกด้านขวาแขนไหล่ซ้ายเย็บรวมสิบสองเข็ม
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บคนที่สองชื่อว่านายไก่โต้ง
อายุสิบแปดปีถูกแทงที่กลางหลังและคนที่สามในตองอูค่ะ
อายุสิบหกปีถูกมีดฟันศีรษะเย็บไปหกเข็ม
ตำรวจสพนางรองสอบสวนเบื้องต้น ทราบว่าวันเกิดเหตุนายสุพัฒน์พร้อมพวก ห้า คน
ไปนั่งกินอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแล้วเกิดมีปากเสียงทะเลาะกันกับกลุ่มของนายตองอูและนายไก่โต้ง
แต่หลังจากนั้นเคลียร์กันได้ค่ะเรื่องจบที่ร้านนั่นแหละ
ไม่มีการ ด่าอะไรกันอีกนะคะก็คือยุติกันแล้วเคลียร์กันแล้ว
กระทั่งตีสองค่ะกลุ่มของนายตองอูและไก่โต้ง

นายสุพัฒน์เนี่ยเหมือนไม่จบนะคะ
ตามมาขี่รถจักรยานยนต์ตามมาใช้มีดฟันหัวในตองอูเลือดอาบเลย
จากนั้นนายไก่ต้มรีบขี่รถจักรยานยนต์ไปกับกลุ่มเพื่อนไล่ตามนายสุพัฒน์นี่แหละ
ทันกันที่สี่แยกทางเข้าสพนางรองถนนนางรองชำนิ
จังหวะนั้นรถนายสุพัฒน์เกิดเสียหลักล้ม
นายสุพัฒน์ค่ะใช้มีดฟันในไก่โต้งที่กลางหลังได้รับบาดเจ็บ
ก่อนที่จะชกต่อยกันชุนละมุนเลยประมาณ เจ็ดถึงแปด คนค่ะ
แล้วก็มีการแย่งมีดจากนายสุพัฒน์ได้แต่ไม่ทราบนะคะว่าใครแย่งมีดจากนายสุพัฒน์ได้

บาลนางรอง ทีมข่าวไปสอบถามนายตองอูและนายไก่โต้ง
ยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหากับนายสุพัฒน์มาก่อน
ที่มีปากเสียงกันในร้านอาหารก็เคลียร์กันไปแล้ว
แต่ว่านายสุพัฒน์ยังคงตามมาหาเรื่อง
ซึ่งพวกตนก็ถูกฟันเหมือนกัน
ทีนี้ถามว่ามีใครไหมระหว่างตองอูกับไก่โต้ง
ที่เอามีดไปฟันเขาเอามีดไปแทงสุพัฒน์เนี่ย
ทั้งสองคนปฏิเสธค่ะ ที่เราโดนนี่โดนไม้หรือโดน ครับ แต่เขา ชิงต่อยผมก่อนผมก็เลยเดินหนี พอทีนี้ปุ๊บผมจะเข้า อืม
ไปต่อยอีกรอบเขาก็เอามีดไล่แทงทีละคนเลย เขาก็แทงโดนหัวผมครับ อืม อืม แล้วแล้วที่เขาโดนแทงนี่ใครเป็นคนโดน อันนี้ผมก็ไม่ทราบครับ เพราะว่าตอนนั้นผมโดนคนแรกปุ๊บผมก็เรียกให้รีบไปส่งโรงพยาบาลเลยเพราะเลือดมันไม่หยุด ไม่มีแล้วครับผม

พูดกันว่าพี่มีเรื่องอะไรหรือเปล่า

แล้วก็จับมือกันคุยกันดีก็

ก็จบครับผมก็คิดว่าจบอยู่ในร้านแล้วครับ ครับ
แล้วทีนี้ผมกำลังจะกลับบ้าน

ทีมข่าวเราไปคุยกับครอบครัวของ

คุณพ่อบอกว่าไม่เคยรู้ว่าลูก

แล้วใครเป็นคนใช้มีดแทง

พ่อบอกว่าก็ต้องรอสอบถามลูกชายนั่นแหละ

ส่วนตัวคิดว่าไม่น่าจะใจร้อน

ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับ

ขอรอให้นายสุพัฒน์อาการดีขึ้น

หาข้อเท็จจริงอีกครั้งค่ะ